เรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้านเราก็ได้นะครับ
เพราะว่ามีอดีตพยาบาลคนหนึ่งขับรถมาจอดในบ้านแล้ว
แต่ปรากฏว่าน่าจะไม่ได้ดึงเบรกมือหรือเข้าเกียร์พีไว้

ตัวเธอเองไปพยายามที่จะดัน
เอาตัวดันหลังรถไม่ให้รถไหล

คือบ้านตรงนั้นที่เธอจอดมันเป็นเนินด้วย
ใช่ครับแล้วรถของเธอเองก็ไหลมาทับ
เธอนั้นเสียชีวิตใต้ท้องรถนะครับ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
บริเวณหน้าบ้านเลขที่ สามร้อยห้าสิบหก หมู่แปด
ตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาได้รับแจ้ง
มีเหตุผู้หญิงถูกรถทับเสียชีวิต
ก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยและกู้ชีพ

นครราชศรีมาจอดขวางถนนอยู่หน้าบ้าน
บริเวณล้อหลังพบร่างผู้เสียชีวิต
คือนางพัฒนกรกวักทาอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของรถ
เป็นอดีตพยาบาลโรงพยาบาลโนนสูง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำเครื่องตัดทางไปยกรถขึ้น

จากการสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ก็พบรถคันดังกล่าวชนประตูเหล็กจนพัง
แล้วไหลมาจอดขวางถนนหน้าบ้าน
ดูในรถไม่เห็นมีใครขับอยู่ในรถเลย
เมื่อใช้ไฟฉายส่องดูรอบรถ
ส่องไปส่องมาพบร่างของนางพัทรกร

แล้วก็นางพัทรากรตอนนั้นยังมีชีวิตอยู่นะ

เพื่อนบ้านจึงตะโกนเรียกเพื่อนบ้านคนอื่นให้มาช่วย
พยายามจะหาแม่แรงมาช่วยกัน
แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้เลยนะครับ
ก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือ

เสียงร้องของนางพัฒนากรเงียบหายไป
ก็เลยคาดว่านางพัทรกรเสียชีวิต
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ

ผู้ตายขับรถกลับจากทำงานเข้าเวรที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ประกอบกับทางเข้าบ้านเป็นทางลาดเอียง

ผู้ตายนะครับพยายามที่จะวิ่งมาด้านหลังรถ
แล้วพยายามใช้ตัวดันรถเอาไว้ไม่ให้มันไหล

จนทำให้เจ้าของรถเสียชีวิตนะครับ